ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะก็เป็นเรื่องของความหึงหวงอีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชัยภูมิเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือคืนวันที่สิบแปดตุลาคม
สามีพระยาคู่หนึ่งนั่งกินผัดไทยกันอยู่ในบ้านแต่สามีเมา
อายุสี่สิบเจ็ดแล้วนะคะภรรยาอายุยี่สิบเจ็ดอายุห่างกันตั้งยี่สิบปี
แล้วภรรยาอายุน้อยหน้าตาดีสามีขี้หึงก็นั่งกินผัดไทยอยู่ดี
ด้วยความที่สามีเมาแล้วก็ขี้หึงด้วยอยู่ดีก็ถามขึ้นมาว่า
มีใครหรือเปล่าเนี่ย กินผัดไทยอยู่ดีดีอะ มีใครหรือเปล่าเนี่ย ทำอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรยังไง ทะเลาะกันทีนี้โอ้โหแล้วก็ไปคว้ามีดในครัวแล้วก็ยื้อแย่งมีดกันนะคะ
มีดนี่ฟันเข้าหน้าฟันเข้าคอภรรยาจนบาดเจ็บสาหัสตัวเองก็หนีไปนะคะ
ในเออายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะทะเลาะกับนางสาวมาริกาอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
ใช้มีดแทงจนภรรยาได้รับบาดเจ็บนะคะสาเหตุก็คือความหึงหวง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืน สิบแปด ตุลาคม ตำรวจสภ.เมืองชัยภูมิรับแจ้งเหตุ
ว่ามีเหตุการณ์สามีแทงภรรยาได้รับบาดเจ็บที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง
ที่เกิดเหตุพอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะคนเจ็บก็นอนรอความช่วยเหลืออยู่
เพื่อนบ้านก็มามุงดูมาช่วยเบื้องต้นน่ะนะคะเลือดเนี่ยไหลท่วมตัวเลยนะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนไปตรวจสอบ
เจอมีดทำครัวปลายแหลมยาวสิบห้านิ้ววางอยู่หน้าบ้าน
ในบ้านข้าวของกระจัดกระจายแบบโอ้โหเกลือนเลยนะคะ
เพื่อนคนเจ็บเขาเล่าให้ฟังว่าคนก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
ก็สามีนี่แหละสามีชื่อว่าในเออายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยในเอเมา นั่งกินผัดไทยอยู่กับนางสาวมลิกาภรรยาอยู่ในบ้าน

ในเอก็พูดขึ้นมามีใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อืมอยู่ดีก็พูดขึ้นมาแล้วก็ทะเลาะกันค่ะ
เถียงกันทะเลาะกันในเอโมโห
เข้าครัวไปคว้ามีดทำครัวปลายแหลมยาวสิบห้านิ้ว
ป้องแย่งมีดกันไปมาจนมีดเนี่ยไปโดนหน้าโดนคอด้านซ้ายของนางสาวมริกาเลือดโชคเลยนะคะ
แผลยาวเกือบสิบเซนติเมตรตอนนั้นนางสาวมาริกาก็ร้องขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านก็เข้ามาช่วย
สามีที่ก่อเหตุก็ขับรถเก๋งหนีไป ครับ
ความหึงหวงภรรยาค่ะอืมทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะคะ
บ้านเลขที่ สองสามหนึ่งทับแปด หมู่สอง ตำบลโพนทอง อำเภอเมืองชัยภูมิ
บ้านหลังนี้ก็ปิดเงียบล็อกประตู ไฟในบ้านยังเปิดอยู่นะคะ
ทีมข่าวได้เจอกับเพื่อนบ้านนายกุลชาติกองทนอายุยี่สิบห้าปีก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าในเอคนก่อเหตุเนี่ยปกติก็เป็นคนเงียบ
ไม่ค่อยพูดค่อยจามีอาชีพเป็นพนักงานขายรถอยู่ที่เต็นต์รถมือสองอะค่ะ
วันเกิดเหตุเพื่อนบ้านบอกเห็นในเอนั่งดื่มเหล้าอยู่คนเดียวที่บ้าน
แล้วก็บ่นพึ่มพำพึ่มพำแล้วก็ร้องไห้อยู่คนเดียวอะค่ะ
เพื่อนบ้านบอกพอเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เดินเข้าไปคุยด้วยแล้วก็ปลอบใจนะคะ
แล้วก็อยู่ดีเนี่ยไม่รู้ว่าด้วยความหึงหวงขนาดไหนถึงขั้นมากินเหล้าคนเดียวพึ่มพำร้องไห้เนี่ยนะคะ
นั่งกินผัดไทยอยู่ดีกับภรรยาก็หึงหวงจนเกิดเหตุแทงกันเนี่ยนะคะ
แล้วก็เพื่อนบ้านบอกว่าก็ภรรยาเขาหน้าตาดี นางสาวนายเอ๋บอกว่าคืออายุเยอะกว่าตั้งยี่สิบปีไง
อายุน้อยแล้วก็หน้าตาดีด้วยก็เลยหึงห่วงทะเลาะกันบ่อยอะค่ะ

ดูว่าไปหึงหวงนี่คือคิดไปเองหรือเปล่าไง ค่ะหรือว่ามันมีอะไรเป็นพิรุษทำให้สงสัยหรือ